จะตามความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้
โรงงานที่ซอยกิ่งแก้วที่บางพลีสมุทรปราการ

ดูเหมือนว่าน่าจะควบคุมเพลิงได้นะครับ

ใช่ค่ะคือคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรากำลังรายงานสดเข้ามาในข่าวเย็นไทยรัฐพอดี
แล้วปะทุด้านหลังคุณภูริพัฒน์เลยนะคะตอนห้าโมงเย็นนะคะ
โอ้โหควันขึ้นมานี่ดำถมึนไปหมดนะ
นี่ไม่รวมกับล่าสุดนี่มีเพลิงไหม้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมรัฐกระบังอีกที่หนึ่งนะฮะ

ตรงนี้เนี่ยกิ่งแก้วที่คุณภูริพัฒน์ยืนอยู่นะครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ
เชิญครับคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ณขณะนี้นั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างเงียบแล้วก็สงบนะครับ
ภายหลังจากที่เปลวเพลิงนั้นสงบไปเมื่อช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
บริเวณจุดนี้เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สามารถให้ทีมข่าวนั้นมายืนรายงานสดได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูความเสียหายซึ่งตอนแรกเนี่ยบริเวณจุดนั้นคาดทางเจ้าหน้าที่คาดนะคะว่าน่าจะเป็นจุดที่เกิดระเบิดเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันก่อนที่เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าจุดนี้เนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นมากที่สุด
ซึ่งบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าแท้งขนาดใหญ่ที่เก็บสารเคมีอยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าอาคารเนี่ยมีการซุดตัวลงและมีความเสียหายเกิดขึ้นมากที่สุดอยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
ณตอนนี้ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้จะสงบลงแล้วครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการถอนกำลังออกมาเพื่อที่จะพักผ่อน
โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นยังคงมีการตรึงกำลังอยู่ไว้นะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมเรียกได้ว่าราบเป็นหน้ากองทีเดียวครับ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีการนำเอารถสนับสนุนไฟฟ้าส่องสว่างมาติดตั้งไว้บริเวณจุดนี้ด้วย
เพื่อที่จะฉายไฟอยู่บริเวณจุดนี้ให้เกิดความสว่างเกิดขึ้น
เพราะบริเวณจุดนี้ทั่วทั้งบริเวณเนี่ยถูกตัดไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัย
ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่เกิดเหตุการณ์เพลิงปะทุขึ้นมาอีกรอบนะฮะทั้ง
ทั้งสี่ท่านเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวเราไปคุยว่าณขณะนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายจนถึงถึงช่วงเย็นเนี่ยก็ทำการ
ใช้โฟมนะครับทำการดับคุมคุมไม่ให้เกิดเปลวไฟ
ไป เลี้ยงเพื่อคุม

คิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ถอนกำลัง
ระหว่างถอนกำลังเนี่ยก็มันช่วงเย็นก็
สี่ชั่วโมงแล้วครับไม่เกิดอะไรขึ้น
ก็ได้ทำทีมงานทางเทวะและอบตเพียแล้วก็หน่วยงานข้างเคียง
ได้ช่วยกันเพื่อจะเอาสายออก
พี่อยู่ตรงจุดไหนตอนนั้นนะฮะอยู่ข้างในใช่ไหมครับ

เพลิงเข้ามาก็ช่วยกันจับสกัดจุดนี้ ประมาณกี่นาทีที่เพลิงลุกไหม้ สามสิบ ไม่ถึงสามสิบ ปัญหาอุปสรรคณตอนนี้คืออะไรครับ ประมาณ ไม่ไม่ครับใช่ครับ
แล้วก็โฟมที่เราโปรยไปอะครับ
มันถ้าโดนน้ำแล้วมันก็จะไหลไปตามน้ำนะครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพในการที่ปกคลุมนะครับ
มันก็จะลดน้อยลงนะครับปัญหาคือตอนนี้คือ
ฝนยังลงได้ลงลงตลอดนะครับลงตลอด
เราก็จัดทีมเฝ้าระวังอยู่มีเอาน้ำเอาโฟม
เอาอะไรมาเสริมไว้แล้วสแตนบายรอถ้าเกิด
เราก็เข้าชาร์จได้เต็มที่ครับเพราะฝั่งนู้นก็มีหน่วยงานทหารอยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ระดมพลเข้ามานะครับ
เราให้ความสำคัญแล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ

ตอนนี้ใช้มอนิเตอร์ในการหล่อเย็นไว้อยู่
แล้วก็เจ้าที่เราออกมาพักข้างนอก
ตอนนี้เราก็มีการฉีดโฟมคุมไว้อยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
อย่างที่บอกไปครับว่าทางเจ้าหน้าที่นั้น
ยังคงมีการระดมกำลังตรึงบริเวณพื้นที่โดยรอบ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำได้อีกนะครับ
หากมีความคืบหน้าผมจะรีบรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสมุทรปราการครับ

ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเพลิงที่ปะทุขึ้นมาอีกรอบเย็น
ตอนนี้ก็สามารถควบคุมได้แต่ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะฮะ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานเข้ามา
ยังเห็นบรรยากาศว่าฝนยังลงเม็ดอยู่นะคะ

ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวคุณภูริพัฒน์จะรายงานเข้ามาเพิ่มเติมแต่